ปกติเราเนี่ยร้องเพลงโรงเรียน
เหมือนขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านวันนี้ไหมคะความตื่นเต้น
ไม่ค่ะ อันนี้มันออกโทรทัศน์เขารู้กันหมดก็เลยตื่นเต้น
เราเกร็งไหมมีความเกร็งไหม ก็นิดหน่อยค่ะ
อย่าไปเก่ง แกเก่งครู ก็เก่งคน อื่นก็เก่ง อืม อ่าอย่าไปเก่ง จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ
ให้ไปแล้วกินเหยื่อไป

คิดยังไงมั่งกับสะอึกน้ำลายเมื่อกี้ลูก
กลัว กลัวออกคำผิดค่ะ
นุ่น ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน